แม่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อกับไฮโซโพกคุณผู้ชม
คู่นี้เขาหวานนะคะแล้วก็ที่ผ่านมายังไม่เคยยืนยันความสัมพันธ์

คุณผู้ชมให้ดูล่าสุดเลยดีกว่านะคะเนี่ยต้องบอกว่าให้ภาพแทนคำตอบเลยนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาโพสต์กันแบบโอ้โหหวานฉ่ำจริงค่ะ
คือหลายคนก็อยากจะเห็นว่าอยากได้ยินคำว่า
ไฮโซโพกเนี่ยคือแฟนของแม่อ้ำเนี่ยชัดเจนสักทีค่ะ
เรียบง่ายแต่ต้องบอกว่าหวานกรุบจริงค่ะ
แฟนคลับเห็นแล้วก็อมยิ้มตามแม่อ้ำนะคะ
ก็เห็นโอ้โหมีมุมฟุ้งฟริ้งเหมือนกันนะคะ
มาพร้อมกับคำว่าอยู่ทนอยู่นาน

หวานมาเลยตอบว่าอยู่ทนอยู่นาน
ใช่นะคะแล้วที่ว่าอยู่ทนอยู่นานมันกี่ปีกันนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งล่าสุดนะคะไฮโซโพกก็มาเฉลยแล้วจ้า
ด้วยการโพสต์ภาพคู่พร้อมกับข้อความว่า
ขึ้นปีสี่แล้วยังไม่เบื่อใช่ไหม
เออนะคะสรุปก็คือเขากันมาสามปีแล้วล่ะจ้ะคุณผู้ชม
คบกันมาสามปีขึ้นปีที่สี่เอ๊ะหรือจะเป็น
สามสี่

ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเขาน่ารักกันใช่ไหมคะ
นี่แม่อ้ำเขาลงรูปนี้นะคะนี่เป็นการแกล้งแม่อ้ำ
พี่พกลงค่ะคุณผู้ชมแถมกันนี่

สวยมากคุณผู้ชมนะคะรูปแอบถ่ายตอนหลับแบบนี้แหละค่ะ
พร้อมติดนะคะแฮสแท็กไอจีใครคนนั้นรอด
แต่มันรูปไม่แกงนะนี่คือสวยนะ
ค่ะเพราะว่าเป็นคนสวยและคนหล่อนะคะ
จริง กันนะ พี่อ้ำเขาแบบว่าหลับจริงจังนะ
ก็ขอให้แบบ happy anniversary ปีที่สี่